อีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้ไปดูเรื่องของหนุ่มใหญ่เคาะร้าย
เขาเดินข้ามถนนค่ะแต่ปรากฏว่าไปถูกรถกระบะชน
ทีนี้ยังไม่ทันจะเข้าไปช่วยเหลือเหตุการณ์ที่ถูกชนเลย
ปรากฏว่ามีรถตู้ฉุกเฉินขับมาด้วยความเร็ว
แล้วก็มาทับซ้ำจนเสียชีวิตนะคะ
โหมันซ้ำซ้ำแล้วซ้ำอีกจริงเนี่ยค่ะ เนี่ย
อันนี้เหตุการณ์ แรก ค่ะ อันนี้เหตุการณ์แรกที่ ชนแล้วรถกระบะนี่คือเสียหลักหมุนเลยนะอย่างที่เห็น

แต่ปรากฏว่ามันมีรถตู้ฉุกเฉินที่วิ่งมาด้วยความเร็วพอดีอะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปากซอยเอกชัย เจ็ดสิบสอง ถนนเอกชัย
แขวงและเขตบางบอนกรุงเทพนี่เองค่ะ

เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบร่างผู้เสียชีวิตเป็นชาย

ศีรษะนี่คือแบนติดถนนเลยนะคะ
ชิ้นส่วนกระโหลกสมองก็เละแล้วค่ะ
ทราบชื่อคือนายสุวิทย์เงินสัจจาอายุ สี่สิบแปด ปี
เจ้าหน้าที่ได้นำร่างผู้เสียชีวิตส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลสิริราชไปชันสูตรสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
รวมทั้งได้ติดต่อให้ญาติมารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
ขณะที่รถกระบะทะเบียนผอพึ่งกไก่แปดแปดสี่แปดราชบุรีที่ขับชนเนี่ย

คนขับและผู้โดยสารที่นั่งมาด้วยกันก็บาดเจ็บนะคะ
ทางอาสากู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว
เจ้าของร้านอาหารตามสั่งค่ะที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเล่าบอกว่า
ผู้เสียชีวิตเขากำลังเดินข้ามถนนคือไปถึงกลางถนนแล้ว
แต่จุดตรงนั้นมันค่อนข้างมืดค่ะ
และตัวผู้เสียชีวิตสวมเสื้อผ้าสีดำ
รถกระบะที่ขับมาด้วยความเร็วทำให้มองไม่เห็น
พอเบรกเนี่ยก็เลยเสียงดังสนั่นอย่างที่ได้ยินในคลิปเลยนะคะ
แต่ว่าไม่ทันค่ะพุ่งชนเขาอย่างจัง
รถกระบะเนี่ยหมุนกลับเลยนะคะและก็เลยรีบขับไปจอดในซอยเพราะจะได้ไม่ขวางทางอะค่ะ
ระหว่างนั้นเองเนี่ยช่วงที่กำลังจะเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บแล้วก็เข้าไปเคลียร์สถานการณ์
ปรากฏรถตู้พยาบาลฉุกเฉินขับมาด้วยความเร็วเหยียบซ้ำผู้เสียชีวิตไปอีก
คนที่อยู่ในร้านอาหารตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็รีบแจ้งตำรวจทันทีนะคะ
เนี่ยค่ะตำรวจเขาก็เลยนำภาพกล้องวงจรปิดไปตรวจสอบ
แต่ยังไม่สรุปนะคะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยถูกรถตู้พยาบาลที่ตามมาทับซ้ำหรือไม่
ถ้าผลชนะสูตรออกมาก็จะต้องตามรถที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดมาตรวจสอบ
แล้วก็สรุปผลทางคดีต่อไปนะคะ